คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะที่เชียงใหม่นะคะที่เมื่อวานเราเกริ่นไปสั้นๆใช่ไหมคะว่า มันมีวัยรุ่นที่เขาแบบทะเลาะวิวาทกันแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์นี้ค่ะเรามีภาพให้คุณผู้ชมดูเพิ่มเติมนะคะสาเหตุมันคือเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ใส่กันคือฝ่ายหนึ่งเหมือนเขาเล่นสเก็ตบอร์ดกันอยู่ อีกฝ่ายหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ผ่านแล้วเสียงมันดังครับอืมอืมเท่านี้เลยก็เลยใส่กันเลยค่ะ
ก็รวมๆแล้วยี่สิบกว่าคนได้นะคะ ก็ขี่รถจักรยานยนต์กันไปจอดที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ แล้วก็ไปทำร้ายอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ริมถนน ทั้งลงไม้ลงมือทั้งใช้ก้อนหินปาใส่ทั้งใช้มีดค่ะประมาณตีสองครึ่งยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนะคะ
รวจสภ.เมืองเชียงใหม่ไประงับเหตุมีคนเจ็บสองคน อายุสิบเก้าค่ะเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยในจังหวัดเชียงใหม่ คนแรกโดนฟันเข้าที่หลังที่หัวที่ตาก็ช้ำนะคะ คนที่สองมีแผลที่แขนซ้าย กลุ่มที่ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเห็นไหมคะคนเจ็บมีเลือดอยู่แบบนี้ ภาพจากกล้องวครับ งจรปิดหน้าโรงพิมพ์จุดเกิดเหตุนะคะจะ
วัยรุ่นที่เล่นสเก็ตบอร์ด เขาหลบฝนกันอยู่หน้าร้าน แบบนี้ค่ะ เขานั่งพักกันอยู่ วัยรุ่นอีกกลุ่มขี่รถจักรยานยนต์มาจากถนนพระปกเกล้าแล้วก็เหมือนกับมาชะลอมาจอดอยู่นะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยจะมีวัยรุ่น ยี่สิบ คนขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแล้ววนกลับมา นี่นี่นี่แล้วมาหามาคือพุ่งเป้าไปที่ผู้ชายตัวอวบๆอะค่ะ
ที่ถอดเสื้อนะ ใช่ค่ะพุ่งไปที่คนนั้นก่อนเลยแล้วมันไม่ใช่แค่คนเดียวไงมากันหลายคนมาเลยตะลุมบอลกัน ตะลุมบอลกันเสร็จก็แยกย้าย ผู้ชายอวบๆที่ถอดเสื้อเนี่ยนะคะเลือดไหลเต็มเลยเพื่อนๆก็ต้องช่วยปฐมพยาบาลนี่ อืม
จังหวะชุลมุนเราทำภาพให้มันเร็วนะคะ คือรอบแรกพอถูกทำร้ายเสร็จเนี่ยผู้ชายที่ถอดเสื้อจะมายืนที่เดิมแล้วมาเช็ดเลือดอยู่ อ่า เดี๋ยวจะต้องมีตอนเช็ดเลือดนะแล้ว แล้วอยู่ดีๆเนี่ยพวกนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งรอบสอง ใช่ค่ะ เขาวนมาอีกรอบค่ะคือตอนแรกก็เบิ้ลเครื่องกันแล้วอะนะคะ ใช่ ค่ะ แล้วก็รอบสองวนกลับมาแล้วก็พุ่งเป้าไปที่ผู้ชายที่ถอดเสื้อรูปร่างอวบๆคนนี้นะคะ นี่นี่อันนี้รอบแรกเสร็จแล้วนะกำลังให้ เพื่อนเอา น้ำล้างล้างเลือดอยู่ รอบสองนี่จะเป็น
ชุดดำชุด ดำที่นั่งนั่งอยู่ที่ว่าตอนที่ว่าเขาไล่ไล่ต่อยกันแล้วชุดดำนั่งอยู่คนเดียวนี่นี่รอบสอง ค่ะ อันนี้ค่ะมาอีกรอบนึงค่ะ
คุณเสื้อดำเนี่ยก็นอนกองลงกับพื้นแล้วก็พยายามจะหนีแล้วก็แจ้งตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ให้มาระงับเหตุแล้วก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ทีแรกคิดว่าจะไม่โดน กลับมารอบสอง ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่ได้มามือเปล่าไงคะ ก็มีอาวุธมีอะไรกันมาด้วยเจ้าของโรงพิมพ์ตรงนั้นน่ะนะคะที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นด้านหน้าใช่ไหมคะ ครับ
เขาบอกว่าวัยรุ่นมานั่งรวมกลุ่มกันที่หน้าร้านเป็นประจำร้านก็ไม่ได้ห้ามอะไรก็เขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรก็แค่มานั่งพักนั่งเล่นอะไรกันอยู่ด้านหน้าก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทอะไร
คืนเกิดเหตุช่วงแรกก็เห็นว่าทำร้ายกันแล้วก็แยกย้ายกันออกไปก็งงเหมือนกันย้อนกลับมาซ้ำกันอีกรอบหนึ่ง
กินหรือไม่เขาบอกโหเพราะมันจะอยู่ฝั่งปูน
คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงบ่ายค่ะผู้ปกครอง

ไปให้ปากคำกับตำรวจสพเมืองเชียงใหม่

คนที่ก่อเหตุอายุเท่าไหร่รู้ไหมคะ

ผู้ปกครองพาไปไปพบตำรวจนะคะ
พาไปสองคนนะคะยังเหลืออีกเป็นสิบอะค่ะ

ตำรวจบอกว่าก็ภายในวันสองวันนี้จะต้องมาพบตำรวจ
ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
แต่มันเป็นลักษณะของการสมัครใจทะเลาะวิวาส
คือทะเลาะกันทั้งสองฝ่ายแบบนี้ค่ะ
แต่ดูหลักฐานอะไรเพิ่มเติมก่อนนะคะตำรวจบอก
ก็จะมีการพิจารณาแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ